ความคืบหน้าเหตุการณ์ต่อเนื่องจากเชียงรายกันหน่อยนะครับ
ที่อดีตตำรวจเนี่ยใช้ปืนยิงเพื่อนตำรวจด้วยกัน
จนดาบตำรวจท่านนี้ถึงแก่ความตายนะฮะ ค่ะ
เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หลังจากนั้นก็มาก่อเหตุนี้อืม
ล่าสุดนะครับญาติของผู้ตายบอกว่าคือเสียใจมากนะ
ที่ดาบตำรวจเปรมเนี่ยต้องมาโดนยิงตายอย่างน่าอนาถแบบนี้

หลังจากนี้คงจะต้องดำเนินการทุกอย่างอย่างสมเกียรติที่สุดครับ

ที่ทางครอบครัวแล้วก็ญาติของดาบตำรวจเปรมตันตุ้ยนะครับ
เป็นตำรวจสังกัดสพเวียงชัยที่จังหวัดเชียงราย
ซึ่งถูกตำรวจเก่า ยิงจนถึงแก่ความตาย
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่คือเมื่อวานนี้ตามข่าวตั้งแต่ช่วงเช้า
ตำรวจก็สนที่กำลังกันไปเพื่อจะไปตรวจค้นบ้าน
ต้องสงสัยว่ามีสิ่งผิดกฎหมายไหมมีปืนไหม
เพราะมีชาวบ้านร้องเรียนว่าบ้านหลังนี้จะมีคนที่ชอบเอาปืนออกมายิง
บางครั้งก็ยิงขึ้นฟ้าก็เลยรู้สึกไม่ปลอดภัย
พอไปถึงเนี่ยนะครับปรากฏว่านายวุฒิไกรเครือสาร

คือวิ่งทะลุตัดออกจากหลังบ้านแล้วผ่านทุ่งนาแล้วก็ยิงสวนกลับมาหลายนัดกระสุนเจาะร่าง
ของดาบตำรวจเปรม ด้านขวาของจอครับถึงแก่ความตาย วันนี้เคลื่อนร่างออกจากโรงพยาบาลมาประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และตั้งเครื่องเกียรติยศที่วัดห้วยสักอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้ผบตรท่านก็กำชับแล้วว่า
จะเยียวยาและทำทุกอย่างเพื่อเทิดเกียรติของตำรวจท่านนี้
เสียสละชีวิตเพื่อปฏิบัติหน้าที่จนตัวตายครับ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้ามีพ่อของผู้ตาย
และครอบครัวก็คือทั้งเมียแล้วก็ลูกนะครับ
ร้องไห้ตลอดเวลาญาติญาติก็ต้องช่วยกันปลอบใจ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับคุณพ่อประวัติ
เป็นพ่อของดาบตำรวจเปรมครับอายุเจ็ดสิบแล้ว
คุณพ่อบอกว่ายังทำใจไม่ได้ ค่ะ
คือเสียทั้งแก้วตาและดวงใจ
เดือนก่อนเมียรักจากไป เมียเพิ่งจะตายครับ
แล้วมาเมื่อวานเนี่ย ดวงใจของพ่อลูกชายก็ด่วนจากไปอีก

พ่อถึงแม้ว่าจะเสียใจแต่ก็บอกว่าภูมิใจมากในตัวของลูกชาย
คือพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้คือมันทั้งจุกในอก
ตื้นตันทั้งเสียใจมันหลากหลายอารมณ์มาก
พ่อขอบคุณแขกเหลือทุกคนและทุกกำลังใจ

ที่รับปากจะช่วยเหลือเยียวยาและดูแลอย่างเต็มที่
ตอนนี้ขอจัดการเรื่องของงานศพให้เรียบร้อยก่อน

ทำดีที่สุดเนอะลูกเบา
พ่อก็มีความเสียใจอยู่
ลูกบ้าก็มีคนเดียวนะ
แม่ก็เสียได้หกเหรียญภูมิใจ

ดาบตำรวจเปรมหรือว่าดาบเปรมมีลูกสองคนนะครับ
แล้วก็กำลังโตด้วยแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งครับ

ครับชื่อว่าคุณรุจิราบอกว่าเธอเองก็สนิทกับดาบเปรมมาก
คือทั้งความเป็นญาติแล้วตัวของดาบเปรมเองก็สนิทกับแฟนเธอด้วยครับ
เป้าหมายของดาบเปรมก็คืออยากจะกลับมาทำงานใกล้ครอบครัว
อยากจะดูแลพ่อแก่แม่เท่า
เพราะว่าคุณพ่อก็อายุเจ็ดสิบแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ
กลับมาได้สักแป๊บเดียวเองฮะได้อยู่ในโรงพักใกล้บ้าน

ที่ผ่านมาดาบเปรมเป็นคนน่ารักมากชอบช่วยเหลือทุกคนเลย
ไม่เคยคิดร้ายใครและทำงานอย่างจริงจัง
ที่มาถูกยิงตายในหน้าที่ก็ถือว่าพี่ชายเธอนับถือเหมือนกับพี่ชายนะ
พี่เปรมทำหน้าที่ได้สมเกียรติแล้วในวาระสุดท้ายของพี่เขา เสียใจมาก
ขณะเดียวกันครอบครัวก็ภูมิใจกับตัวของพี่คนนี้มากเหมือนกัน
จดจำสิ่งดีที่พี่ทำเพื่อบ้านเมือง
แล้วนอกจากนี้นะครับ เธอขอแก้ข่าวด้วย

เพราะหลังจากพบว่าพี่ถูกยิงเนี่ย

ดังนั้นที่มีบางสื่อเสนอข่าวออกไปว่า
ชักปืนออกมายิงเธอขอชี้แจงแบบนี้ครับ
ในข่าวบอกว่าพี่ชายดึงปืนออกมาเพื่อ
แต่พี่ชายไม่ได้ทำเลยไม่ได้ดึงเลย

ปืนยังอยู่ตรงนี้ตอนที่นอนเสียชีวิต
ครั้งสุดท้ายนี่ก็คือแค่ขอว่า
จดจำสิ่งดีในหน้าที่การงานที่พี่เขาทำให้กับชาติ

ส่วนวันนี้ครับที่สภ.เวียงชัยครับ
รองผู้การภาคห้าได้รับมอบหมาย
ให้เดินทางมาติดตามความคืบหน้าทางคดี
และสอบปากคำนายวุฒิไกรคนก่อเหตุ
พร้อมทั้งระบุนะครับว่าจะมีการสืบสวนสอบสวนขยายผล
ทั้งเรื่องที่มาของอาวุธปืนเรื่องยาเสพติด
ที่ผู้ก่อเหตุก็มีส่วนพัวพันเกี่ยวข้องด้วยก่อนหน้านี้

เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรก็จะชี้แจงให้ทราบ

สตชคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พิจารณาปูนบำเน็ตความดีความชอบ

แล้วก็เลื่อนชั้นยศให้ด้วยครับ

ล่าสุดก็จะเป็นพันตำรวจตรีเปรม

แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ปสและสมาคมตำรวจเบื้องต้นก็สองล้านเจ็ดแสนบาท
และจะดูแลครอบครัวของผู้ตายและส่งเสีย
ลูกของผู้ตายเรียนจบชั้นปริญญาตรี
และหากต้องการรับราชการเป็นตำรวจ
ก็จะได้รับการพิจารณาประดับยศเป็นกรณีพิเศษด้วย